วันนี้เรามีเรื่องของแก๊งก็เยอะเหมือนกัน

ไปขโมยของไปขโมยข้าวสารบนเรือ

แก๊งที่ไปจับตะกรวด
เป็นแก๊งลักลอบค้าสัตว์ป่า

ใช่คุณแล้วเจอทั้งแบบที่เป็นแล้วก็เจอทั้งซากค่ะ
ตะกรวดเนี่ยสิบสามตัวนะรวมถึงซากมันอีกสามตัวที่อยู่ท้ายรถนี่
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปบุกจับเนี่ยนะคะ
ทะเบียนรถกระบะอิซูซูคันนี้
ก่อนหน้านี้นะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านที่จังหวัดน่าน
เขานำกำลังตั้งด่านตรวจสิ่งของผิดกฎหมาย

พลิกอัพขับผ่านจุดสกัดท่าทางแปลก
ก็เลยอะขอตรวจสอบหน่อยละกัน
คนขับเนี่ยคือนายสุวิทย์กองขันค่ะ
แล้วก็มากันอีกสามคนในรถตรวจอย่างละเอียดเลยนะ
ปรากฏว่าตอนเปิดกระสอบข้างหลังดูเนี่ยคุณผู้ชม
เชื่อไหมเปิดมาดูเจอตะกรวดที่แบบยังไม่ตาย

แล้วก็มีซากที่ตายแล้วอีกด้วยค่ะ
โอ้ยข้างหลังรถนี่นะมีสิบสามตัว
น้ำหนักรวม สามสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัม
และซากตะกรวดอีกสามตัวน้ำหนักรวมห้ากิโลนิด

ทั้งหมดเลยนี่เขามาตั้งเรียงให้เห็นนะ
เหตุการณ์นี้ถามนายสุวิทย์คนขับรถนะคะ
นายสุวิทย์บอกว่าไปติดต่อซื้อตะกรวดเนี่ยมาจากชาวบ้านห้วยยางที่ตำบลบ่อเบี้ย

นัดรับส่งของกันตรงถนนสายหนึ่งสอง
ทีนี้จะเอาตะกรวดไปขาย
แล้วเงินที่ได้จะมาหาร

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมแจ้งข้อหานายสุวิทย์คนขับ

เรื่องพรบ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะเพราะว่าตะกวดหรือว่าแลนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคุณ ผู้ชม แล้วก็นี่ก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ ไปด้วยนะคะ ไม่ได้เลย ค่ะ ครับใช่ฮะเออ ตะกรวดแลนตัวเงินตัวทองนะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเท่านั้นเลยนะฮะห้าม ล่าห้ามค้าห้ามขายทั้งตัวเป็นๆทั้งซากนะฮะ ปรับเป็นล้านนะจ๊ะ ถ้าจับได้เนี่ยปรับเป็น ใช่ อืม